วันนี้สนชได้รับฟังการแถลงปิดคดีด้วยวาจานะคะในกระบวนการถอดถอนอดีตสสพรรคเพื่อไทยสองคนด้วยกันค่ะในสองประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเสียบบัตรแทนกันประเด็นที่สองก็คือการสลับสับเปลี่ยนร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในเรื่องของที่มาของสวเดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องจับตาค่ะมีการนัดกันว่าจะลงมติถอดถอนหรือไม่นะคะ สภานิติบัญญัติแห่งชาติรับฟังคำแถลงปิดสำนวน
ดีด้วยวาจาในกระบวนการถอดถอนนายนฤทธิ์สอนทองธิราชอดีตสสพรรคเพื่อไทยออกจากตำแหน่งกรณีใช้บัตรลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ลงคะแนนแทนบุคคลอื่นและคำแถลงปิดสำนวนคดีด้วยวาจาเพื่อดำเนินกระบวนการถอดถอนนายอุดมเดชรัตนเสถียรอดีตสสพรรคเพื่อไทยกรณีสลับสับเปลี่ยนร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของวุฒิสภา นางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการปปช.ระบุว่าการไต่สวนข้อเท็จจริง
มาสับเปลี่ยนก่อนการประชุมรัฐสภา โดยได้แก้ไขที่มาของสวที่หมดวาระไม่ต้องเว้นวรรคสองปี
จึงถือเป็นเอกสารปลอม ส่วนการอ้างผลการลงมติของสนช ที่ไม่ถอดถอน
นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์และนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานและรองประธานรัฐสภานั้น
ไม่สามารถนำมาอ้างได้เพราะเป็นความผิดเฉพาะตัว
ซึ่งนายอุดมเดชก็บอกนะคะว่าการที่ระบุว่าใช้ร่างรัฐธรรมนูญปลอมนั้น
เป็นการใช้วาธกรรมเพื่อมุ่งทำลายทำให้ตัวเองเกิดความเสียหาย
เพราะจริงแล้วเป็นเพียงการขอแก้ไขปรับปรุง
พร้อมยืนยันว่าตัวเองไม่เคยมีเจตนากระทำความผิด
และไม่เคยทำผิดระเบียบหรือกฎหมายใดๆ
ส่วนมีบัตรลงคะแนนสองใบเพราะว่าเป็นใบสำรองหนึ่งใบ
ที่สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรทุกคนมีอยู่แล้ว

แต่คะแนนที่ออกมาก็มีได้เพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น
ก็เลยอยากจะให้สนชให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
อย่าเลือกข้าง เพราะว่าที่ผ่านมาฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ถูกไปหมด
อีกฝั่งทำอะไรก็ดูเหมือนผิดไปหมดแบบนี้ประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้
ซึ่งประธานสนชได้มีการนัดลงมติถอดถอนหรือไม่ถอดถอน
นายนฤทศรและนายอุดมเดชในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกาค่ะ